วันสุดท้ายแล้วแต่ว่ายังมีข่าวดีข่าวแซ่บข่าวโดนกันเยอะอยู่เลยทีเดียว
นะคะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะเป็นเรื่องราวของคุณปอทฤษฎีนี่แหละ
เมื่อวานนี้ค่ะทางโรงพยาบาลรามาธิบดียังไม่มีการแถลงอะไรอาการทั้งนั้น
แต่ว่าทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวคุณอาน้ำอ้อยก็ออกมาอัปเดตอาการให้ฟัง
ว่าอาการโดยรวมนั้นอย่างทรงตัวอยู่ค่ะ

ยังคงเฝ้าติดตามอาการป่วยของพระเอกดังคุณปอทฤษฎี
นอนรักษาตัวจากโรคไข้เลือดออกมายาวนานเกือบสองเดือนแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะคุณอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว
บอกว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางทีมแพทย์
ทราบว่าอาการโดยรวมของคุณปอเนี่ยยังคงที่นะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ขณะที่หน้าตาผิวพันธุ์ก็ดูสดใสเปล่งปลั่งขึ้นค่ะ
ส่วนทางด้านทีมแพทย์ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
นั่นก็คือทางด้านปอดขวายังคงต้องเอ็กซ์เรย์ทุกสองชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็นับว่าเป็นข่าวดีที่ไม่พบการติดเชื้อเพิ่ม
และสำหรับวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่
ทางด้านครอบครัวสาวงเขายังคงอยู่รวมตัวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ที่โรงพยาบาลค่ะเพื่อเฝ้าติดตามอาการของคุณปออย่างใกล้ชิดค่ะ
อาการของปอวันนี้นะครับโดยรวมก็ ยังเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับ
ก็อยู่ในเรื่องของปอดนะครับ ก็ต้องรอ
คุณหมอก็ยังต้องให้เอ็กซเรย์อยู่ตลอดทุกๆสองหรือสามชั่วโมง
เฝ้าระวังแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวนะครับ
ว่ามีอะไรที่มันผิดปกติไปบ้างหรือเปล่า
ส่วนนอกนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เพราะถ้าที่ฟังดูก็คือมีแต่เรื่องปอด กับการหายใจเท่านั้นเองยัง

เพราะว่าปอดด้านขวาเนี่ยเราปอดคือต้องดูเหมือนว่าให้เขา มั่นใจก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่แนวโน้มเนี่ยก็ต้องดูว่าอีกสักวันสองวัน
เนี่ย แนวโน้มที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ลงไม่ได้ทรุดมีจะดีขึ้น
เราไม่ได้ยินการติดเชื้อเราไม่ได้ยินการอักเสบ นะฮะไม่มี
และนอกจากนี้นะคะคุณโบแวนด้าภรรยาของน้องมะลิ
ก็ได้เป็นตัวแทนของครอบครัวสหวงนะคะ
นำของขวัญมามอบให้กับสื่อมวลชนที่มาเฝ้าติดตามอาการของคุณปอทฤษฎี
เป็นการขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ